เอาละครับมาต่อกันที่เรื่องของการทำความดีถวายพระราชกุศลกันบ้างนะครับ
ซึ่งทางทหารชุดเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรีนะครับ
ได้นำทั้งเครื่องอุปโภคและบริโภคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดระนองนะครับ
เข้าให้การช่วยเหลือครอบครัวผู้สูงอายุที่มีลูกทั้งเป็นผู้พิการแล้วก็เป็นผู้ที่เจ็บป่วย
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของครอบครัวนี้ด้วยนะครับ
โดยพันเอกสารติสกุลตนาผู้บังคับหน่วย
เฉพาะกิจกรมฐานราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรี
ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อชีวิต
ลงพื้นที่ตำบลนาคาอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนอง
เพื่อให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้สูงอายุ
พ่อแม่ลูกสี่คนที่ป่วยแล้วก็พิการอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน

ร่วมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
จังหวัดระนองเข้าช่วยเหลืออีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
เมื่อไปถึงพบบ้านในสภาพที่ค่อนข้างซุดโทรมนะครับ
มีนายไทยซ่อมแก้วคุณตาวัยแปดสิบสามปี
ในสภาพที่ป่วยเดินไม่ได้แล้วก็ไม่รับรู้อะไรนะครับ
ส่วนคุณยายจุนซ่อมแก้วนะครับ
อายุแปดสิบสามปีเป็นภรรยาเนี่ย
ท่านก็หูหนวกแล้วก็ป่วยด้วยหลายโรคเหลือเกิน
อกจากนี้ยังมีคุณอาดอกรักซ่อมแก้วอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นลูกชาย

แล้วก็ป่วยเช่นเดียวกับคุณสมใจซ่อมแก้วลูกสาวที่ตาบอดสองข้าง

แต่ยังพอจะช่วยเหลือตัวเองได้บ้างนะครับ
ครอบครัวนี้ก็เท่ากับมีทั้งผู้สูงอายุแล้วก็มีผู้เจ็บป่วยด้วยนะครับ
โดยทางญาติพี่น้องใกล้เคียงเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็คอยช่วยเหลือหุงหาอาหารแล้วก็พาครอบครัวนี้ไปหาหมอนะครับ
ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรีก็เปิดเผยครับว่า
ในส่วนของทหารทำได้ก็เพียงช่วยเหลือเบื้องต้น
ด้วยการนำสิ่งของต่างที่พอจะมีตามนโยบายของกองทัพบก
และก็นโยบายของรัฐบาลที่ต้องการช่วยเหลือผู้ยากไร้ในสังคม
จึงได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ
ให้เข้ามาช่วยเหลืออีกทางหนึ่งด้วยครับ
เพราะว่าที่เข้ามาดูจากสภาพความเป็นอยู่ทุกคนป่วยมีโรคประจำตัว
โดยเฉพาะผู้เป็นพ่อและแม่อายุแปดสิบกว่าแล้ว
ลูกทั้งสองคนก็ตาบอดสนิทสองข้าง
แม้มีญาติจะคอยช่วยเหลือแต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับ
หลังจากนี้เองทางทหารก็จะยังติดตามและประสานงานไปยังหน่วยงานต่าง
ภาครัฐภาคเอกชนเพื่อให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวนี้อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ได้สั่งกำชับกำลังพลในพื้นที่นะ
หากทั้งสี่คนต้องการจะเดินทางไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลกำลังพลครับ
อำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่ด้วยในการดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดนี้นะครับ
ช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องไม่ใช่เฉพาะการมอบของการช่วยซ่อมแซมบ้าน
แต่ว่าถ้าอยากจะเดินทางไปไหนดูแลต่อเนื่องเลย
ที่สำคัญช่วยดูแลทางด้านของจิตใจกับครอบครัวนี้ด้วยนะครับ